มาดูที่เรื่องของผลกระทบจากการไปฉีดบูสเตอร์วัคซีนป้องกันโควิด
โผล่มาอีกหนึ่งรายผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบกว่า
เฮ้ยผมร่วง อ้าวนี่ไงเป็นปัญหาอีกแล้ว ผู้หญิงด้วยเหรอฮะ ผู้หญิงฮะ
แล้วจะใช้ชีวิตยังไงอะก็ต้องใส่วิกเสียเงินรักษาตัวเองเป็นหมื่นหมื่น

ถ้าเกิดว่าดูจากการร่วงเนี่ยคือร่วงหลุดไปถึงรากผมเลยนะ
ถูกต้องคือหนังศีรษะคือแบบใสเลยนะคุณ

โอกาสที่ผมจะงอกขึ้นมาใหม่มันยากยาก
ยากเลยนะฮะนี่ฮะเรื่องเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
เป็นพนักงานทำงานเป็นฝ่ายขาย
ของบริษัทตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ในภูเก็ต
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยก็ล่วงอย่างนี้คุณนักข่าว
ศีรษะล่วงแบบนี้จะหมดอยู่แล้วเหลือกระจุกนิดกระจุกหน่อยเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่เธอไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด

คุณแอนบอกว่าไปฉีดเข็มแรกซิโนแวคไป

เข็มที่สองก็ซิโนแวคไปสิบสี่มิถุนายน

นะฮะหลังจากฉีดแอสต้าไปพอกลับถึงบ้าน

เป็นไข้มันก็คืออาการหลายคนเป็นนะฮะ

แต่หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์

จับจับดูเฮ้ยทำไมมันล่วงแบบนี้

ตัดสินใจไปหาคุณหมอคุณหมอเจาะเลือดดู
คุณหมอบอกว่าเป็นภาวะเลือดซีด
ก่อนหน้านี้เคยไปตรวจเลือด
ก็มีอาการแบบนี้อยู่แล้วแต่ผมไม่ร่วงนะฮะ

มันกลับมีอาการผมร่วงเกิดขึ้น
ทีนี้คุณหมอก็ให้ทานยาทั้งหมด
ทั้งหมดที่ไปรักษาเนี่ยเสียค่ารักษาเองทั้งหมด
เงินก็ไม่พอไปขอเบิกเงินจากที่ทำงานล่วงหน้า

ตอนนี้ชีวิตลำบากมากเลยไปไหนมาไหนก็ยอมรับ

ตอนนี้ค่ารักษารวมแล้วเป็นหมื่นต้องจ่ายเองทั้งหมดเลย
เชื่อเหลือเกินว่าเหตุผลที่ผมร่วงขนาดนี้
มันเกิดจากผลกระทบของวัคซีนแน่
ที่ผ่านมามีภาวะเรื่องของเลือดซิดก็ตามที

ตอนนี้ลำบากทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่พอ

อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้

คุณต้องเตรียมเอกสารทุกอย่างให้ครบก่อน

ค่ะนะฮะก็ไม่รู้จะเอาเอกสารอะไรบ้างนะฮะ

แล้วกันนะฮะไม่ใช่แค่คุณมนัญญานะ

ฉีดวัคซีนแล้วผมล่วงแต่คนนี้เขาฉีดสองเข็มนะ

ตอนนี้กลายเป็นคนไม่มีผมเหลือแค่กระหล่อมกระแหลมแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวัคซีนนะครับคุณผู้ชม
เห็นแล้วใจคอไม่ดีเลยนะ มีทั้งป่วยมีทั้งตายแล้วก็ผมร่วงอีกอีกกรณีหนึ่งแล้วนะฮะ ค่ะ